ตอนนี้อยู่กันสี่คนแล้ว

สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ไม่เสียเวลาวันนี้เราพูดถึงตัวเลขที่

ในที่นี้คือผู้สูงวัยนะคะ
เกี่ยวกับใครที่ทำการเมืองนะคะ
โอเคค่ะ เราก็มาคุยกันเลยเรื่องสวคืออะไร
เรื่องสวคือผู้สูงอายุคนที่อยู่ในบ้านเรา
หรือคนที่อยู่ในบ้านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
หรือผู้ที่เกษียณแล้วจากการทำงาน มาตลอดชีวิตนะ คะ ครับค่ะ
สวใครชอบคิดว่าต้องไหว้พระเป็นอย่างเดียว

เขาก็จะบอกว่าไปไหว้ พระ ไปสวดไปทำบุญไหว้พระ
เข้าวัด ไปทำบุญนั่งสมาธิ

ผู้ใหญ่ทุกคนก็ต้องการความสนุกสนานลื่นเริง
ชีวิตเราแบบดีขึ้นมีสีสัน

คุยกันในเรื่องเดียวกันนะคะ
ก็แน่นอนแหละเราจะไปจัดให้เขาเข้าวัดอย่างเดียว
ก็ไม่ สมควร นะคะ เราก็เลยมาดูกันเลยค่ะสำหรับ ถูกต้อง ค่ะ
เลขผู้สูงอายุในเบอร์โทรศัพท์

โครงสร้างเบอร์โทรศัพท์เป็นยังไง
คะโครงสร้าง เบอร์ โทรศัพท์ งั้นเอา มาดูกัน หน่อยนะครับ
สำหรับโครงสร้าง เราจะไม่เอาหมายเลข ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ต่างๆ ข้างหน้า
เราไม่เอา สาม ตัวหน้าแน่ๆ เราดู เจ็ด ตัวหลัง ซึ่งดึงออกมาเป็น หก คู่เลขอย่างที่เห็นนะคะ ครับ
แล้วในหกคู่เลขนี้แหละค่ะเราจะจัดเลขให้เหมาะสม
สำหรับผู้สูงอายุของเราสำหรับคุณ พ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าของเรานะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ ครับ ค่ะ

ใน หก คู่ เลขนี้นะคะ ต้องมีเลขกลุ่มเมตตามหานิยม จัดสรรเข้าไป ค่ะ อื ม

นะคะ สี่สอง สองสาม สามสอง นี่เพียบเลย
เหตุเพราะว่าเลขพวกนี้นอกจากการค้าขายดีในเรื่องของการค้าขายที่เราเคยพูดไปแล้ว ค่ะ
ยังเป็นเลขของการทำให้อารมณ์ดี เริงร่า สนุกสนาน มี มุก คุยตลอด ครับ อื ม อ๋อ ค่ะ โอ้โฮ
อาจารย์ครับแบบนี้ถ้าหกหกเลขสุดท้ายมันโดนจิตโดนใจเบิ้ลเลยแบบนี้
ก็สนุกสองเท่าเลยไหมฮะ ใช่ค่ะ

แม่อาจารย์ลงท้ายหกหก แล้วเป็นยังไง?
เที่ยวไม่กลับบ้านเลย คุณแม่

ไปอยู่กับคุณแม่อาจารย์ได้ไหมคะ พากันชวนเที่ยวกัน

ใช่ค่ะก็เรามาดูกลุ่มที่สองนะคะ
บางครั้งเราปล่อยให้เขาเที่ยวสนุกสนานมากไป

ก็คือกลุ่มใจนิ่ง
ใจเย็นใจร่ม

เขาก็แจกหมดก็ไม่ใช่ต้องมีเหตุผลบ้าง

เป็นเรื่องของความรักความสามัคคี
คุยกับคนรอบตัวคุยกับคนในบ้าน
คุยกับลูกหลาน ยิ้มแย้มแจ่มใสไป

แล้วก็ยังมีเลข ห้าเก้าเก้าห้า นี่แหละ
แอบติดมาก็ไหว้พระบ้างก็ได้

สมาธิปล่อยวางไปทำบุญนะคะ

แล้วก็ในในเบอร์เนี่ยถ้ามีเลข ห้า สักตัว
คุณแม่ก็จะดูมีมีความมีเหตุผลมากขึ้นแล้ว ค่ะ อ๋อ ค่ะ
บางคนก็มองถึงเรื่องของโชคลาภ

ยังไงคะขอเลขเลยค่ะอาจารย์

เพราะว่าท่านก็ต้องการเลือดสูบฉีด
ในร่างกายรู้สึกว่ามีอะไร
ให้ลุ้นเป็นธรรมดานะคะ

นั่นก็คือเลข สามเก้าเก้าสามค่ะครับ

แล้วพอถ้ามาเกี่ยวกับเรื่องโชคลาง

ก็จะเป็นเลขที่มีโอกาสที่จะชนะในสิ่งที่เขาคิด

ค่ะคุณท่านแรกที่ส่งมาคือคุณวรพลเก้าเจ็ดนะคะ
อาชีพเป็นวิศวกรค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ ทั้งหมด เจ็ด ตัวหลัง
มีสองสามด้วยค่ะ เอ่อ
คุณวรพลคือเนื่องจากเบอร์นี้
เอาข้อเสียเนาะอาจารย์ชอบขย่มขวัญค่ะ

ข้อเสียนะคะคือ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เนี่ย
เจ็ดสามตัว เจ็ดเยอะ เจ็ด
ตัวเดียวเป็นเลขของความมานะบากบั่นรับผิดชอบสูงมาก ครับ ค่ะ
พอเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยความรับผิดชอบเนี่ยไม่เคย
ไม่เคยหลุดไปจากคุณวรพลเลย
แปลว่าต้องรับผิดชอบตลอด
มุ่ง มั่นมาก มุ่งมั่นขนาดที่แบบว่า อืม
เครียดอะเครียดอยู่กับงานค่ะ
งานไม่จบก็ไม่ไม่ลุกไปไหนไม่ทาน ข้าว ครับ
แล้วก็เขาจะไม่มีเวลาให้ครอบครัว ค่ะ
ติดไปกับเรื่องแต่งเรื่องงานอย่างเดียวเลย ตอนนี้ อ๋ ค่ะ
คือเขาเป็นคนที่หน้าติดตาตรึงใจ
ใครได้รู้จักเขาเนี่ย สวกรนะคะ หล่อเหลา
มีเสน่ห์ ครับ อารมณ์ดี เอาสิก็เหมือนกับว่ากึ่งอะค่ะ
แต่ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเถอะความเครียดมีมากไปก็ไม่ดี
อาจจะรับแบบความเครียดเยอะไปด้วยหน้าที่การงานด้วย
มาต่อกันอีกท่านหนึ่งแล้วกันนะคะ
คุณพรมฮริสนัชชามานค่ะอาชีพค้าขายของโบราณนะคะ
เลขโทรศัพท์ก็คือ หนึ่ง สี่ หก เก้า หก สอง สาม ค่ะ
โอ้โฮ เบอร์นี้ดีเลยนะคะ ดี ดีเลยที่บอกว่าดี ก็คือเปิดด้วยการเจรจาที่ น่าเชื่อถือ โอ้ อ๋ อ
ขายของโบราณเนี่ยแน่นอนลูกค้าก็ต้องเป็นผู้มีเงิน
แล้วก็ต้องมีความเชื่อในสิ่งที่ขายว่ามาจากแหล่งนั้นจริง
เป็นของ จริงแหละอะ อ่าใช่ค่ะ การเจรจาดีมากค่ะ แถมยัง เป็นของแท้ นะ
เป็นคนที่ยืดหยุ่นรู้จักพูดจา รู้จัก มีการ ใช้ลูกล่อลูกชนกับลูกค้าด้วย
ค้าขายเก่งว่างั้นเถอะ ขายของเก่งเงินก็เข้าเข้าดีมากเลยนะคะ
เงินเข้าตลอดแล้วเขาเนี่ยยังสามารถขายของที่มีราคาแพงได้แบบไม่ตะขิดตะขวงเลย
อันนี้ดี เพราะเหมือนกับด้วยบุคลิกด้วยด้วยสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาพูดด้วย
น่าเชื่อถือเนี่ยเขาขายของแพงได้เลยค่ะแล้วคนนี้มีเสน่ห์อีกแล้ว
แสดงว่าเบอร์นี้คือดีเลยใช่ไหมคะ ดีค่ะ คนนี้ก็มีเสน่ห์นะคะเหมือนเหมือนท่านแรกเลย
คือใครเห็นก็อยากจะกลับมาคุยกับเขาอีก จำได้แน่ๆว่าเนี้ยพ่อค้าสุดหล่อ อ๋อ
ค้าสุดหล่อด้วยขอยินดีด้วยนะเบอร์ดีนะครับคุณผู้ชมครับ

ไอเดียสำหรับใครหลายคนที่กำลังหาเบอร์โทรศัพท์ใหม่
ให้กับผู้สูงวัยที่อยู่ในบ้านนะคะ
เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับของรายการตลอดข่าวเช้านี้
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ไลน์มาพูดคุยกับเรา
ทุกข้อความมีความหมายดีต่อใจทุกข้อความเลยนะจ๊ะ
เอาล่ะเจอกันในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับเก้าโมงเช้าจนถึงสิบโมงเช้า
ส่วนช่วงนี้เราทั้งสี่คนเลยนะขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ